กินเที่ยวกับคุณมารีรัฐเพชรสร้างครับ
บาซูบาซ่านั้นเป็นเมืองเก่าของที่นี่ค่ะ
และปัจจุบันยังคงเป็นศูนย์กลางการค้า
ที่สำคัญที่สุดในเมืองทาชเคน
ที่นี่มีอะไรขายกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ชอซูบาซ่าเป็นเมืองเก่าของอุซเบกิสถาน
เป็นศูนย์รวมการค้าเส้นทางสายไหม
ที่มีความสำคัญมาตั้งแต่ยุคอดีตจวบจนปัจจุบัน
ชอซูก็ยังคงเป็นตลาดสำคัญของเมืองทาชเคนต์
ตลาดแห่งนี้มีลักษณะเป็นโดมขนาดใหญ่หลายโดม
มีสินค้าหลากหลายมาจำหน่าย
ทั้งเครื่องอุปโภคบริโภค สินค้าทางการเกษตร งานฝีมือและสัตว์เลี้ยง
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองนี้
อนุสาวรีย์อมินติมู วีรกษัตริย์คนสำคัญของชาวอุซเบกิสถาน

ตามบันทึกว่ากันว่า อามิลติมูร์หรือทาเมเลนคาน
เป็นทายาทรุ่นหลานของเจงกิสคาน
กษัตริย์นักรบแห่งมองโกเลียที่คนไทยรู้จักกันดีนั่นเอง

ยังมีพิพิธภัณฑ์อมิลติมูให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาอีกด้วย
มาริรัตน์เพชรสร้าง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน